อยากทราบกรณีของผู้ต้องขังที่ติดเชื้อครับ
จะมีการกักตัวหรือดูแลอย่างไงกับคนที่ใกล้ชิด
แล้วก็ตรงนี้มันมันจะอันตรายขนาดไหนครับสำหรับผู้ต้องขัง

ครับ ผมได้เห็นในรายงานขึ้นมานะครับ
ตอนนี้แต่ในรายละเอียดของเคสเป็นรายบุคคลนี้ยังไม่ได้เห็นนะครับ
อันนี้ต้องให้ทาง ถ้ามีรายงานนี้โดยระบบของการสอบสวนโรค
จะมีการเข้าไปโดยทางทีมนายแพทย์สสจ.
กับทีมควบคุมโรคของทางศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคจังหวัด นะครับ
อันนี้โดยหลักการก็จะใช้วิธีนี้เข้าไปแล้วก็จะแยกนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่นะครับ
ในผู้ต้องขังเรามีระบบการตรวจเรื่องของการค้นหาโรคติดต่อกันอยู่แล้ว
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ โรควัณโรคนะครับ
ซึ่งติดต่อกันได้ง่ายกว่านี้อีกด้วยเป็น airborne
เรามีห้องแยกนะครับ ตั้งแต่มีโครงการในพระราชดำรินะครับ
เรื่องของเอ่อ ในการดูแลทางด้านสาธารณสุขของเรือนจำเนี่ยนะครับ
ทำงานกันอย่างใกล้ชิด เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการ จะมีต้องมีพื้นที่ในการแยกผู้ป่วย
แล้วถ้าหนักก็นำสู่การรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งเราจะมี แทร็กโดยเฉพาะให้นะครับ

เรียนเสริมของกรณีของผู้ต้องขังในเรือนจำนิดหนึ่งครับ
ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก
เพราะฉะนั้นกรมควบคุมโรคได้ร่วมกับกรมราชทัณฑ์ในการที่จะป้องกัน
โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ประกาศให้มีการงดเยี่ยม
เพราะฉะนั้นจุดสำคัญขณะนี้ก็คือกรณีของผู้ต้องขังรายใหม่
กับผู้ต้องขังที่มีการย้ายเรือนจำนะครับจะต้องมีการคัดกรองเพื่อที่ว่ามีไข้หรือว่ามีความเสี่ยงหรือไม่ นะครับซึ่งถ้าหากพบว่ามีความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยจะมีการใช้พื้นที่แยก
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการติดต่อติดต่อไปยังผู้ต้องขังรายอื่นครับ
ก็นำเรียนเพื่อเพื่อทราบครับ

ต่อกรณีเรือนจำอะค่ะ มีการสอบสวนโรคไหมคะ
ว่าผู้ต้องขังรายนี้ติดเชื้อด้วยวิธีใด
ตอบไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติม
พอดีรายงานเพิ่งได้ได้เข้ามานะครับเดี๋ยวจะคงจะได้
ถ้าท่านผู้สื่อข่าวสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามาตอบเพิ่มเติมให้ครับ